เอาละค่ะคุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของการปราบปรามการค้าไม้พยุงกันบ้าง
เรานำเสนอข่าวให้เห็นกันเป็นประจำเรียกว่าเป็นแต่ละเดือนเลยนะ
สำหรับการปรับปรามการค้าไม้พยูงนะคะล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
ที่จังหวัดหนองคายนะคะคราวนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ค้าไม้พยุงได้
ซึ่งเตรียมที่จะส่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำโขงนะคะ มูลค่าความเสียหายกว่า สาม ล้านบาทค่ะ
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบกปทศ.
ส่วนที่กำลังตำรวจสภ.รัตนวาปีและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันตรวจสอบและตรวจยึดไม้พยุงจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบท่อน
มูลค่ากว่า สาม ล้านบาท ก่อนหน้านี้นะคะ เจ้าหน้าที่ทราบจากสายข่าวว่าจะมีการลักลอบขนไม้พยุงผิดกฎหมาย
ส่งขายไปประเทศเพื่อนบ้านจึงวางแผนสกัดค่ะ
จนตรวจสอบพบรถต้องสงสัยวิ่งมาตามถนน สองหนึ่งสอง โพนพิสัยบึงกาฬ โดยมุ่งหน้าไปอำเภอรัตนวาปี
ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ติดตามไปจนถึงบริเวณริมน้ำโขง บ้านต้อนน้อยหมู่ที่หนึ่ง
เจ้าหน้าที่พบว่ามีเรือหางยาวขนาดใหญ่จำนวนสามลำค่ะเทียบท่าเรือที่ริมน้ำโขง
เมื่อคนขับเรือเห็นรถเจ้าหน้าที่วิ่งเข้าไปใกล้
ต่างพากันสตาร์ทเครื่องแล้วก็ขับรถหลบหนีไปออกจากฝั่งไทย
ส่วนรถต้องสงสัยวิ่งเข้าไปทางสวนปามท้ายหมู่บ้าน
บุคคลต้องสงสัยประมาณ สองถึงสาม คนได้จอดรถวิ่งหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
เมื่อเข้าไปตรวจสอบจึงพบว่าเป็นการลักลอบขนไม้พยูง
ซึ่งก็จะได้ขยายผลติดตามเครือข่ายค้าไม้พยูงที่ยังคงหลบหนีมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ